สวัสดีครับหกนาฬิกาสี่สิบแปด นาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับ สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับเกิดความแปรปรวนลักษณะอากาศเกิดขึ้นหลายพื้นที่มีฝนตกลงมา
วันนี้อุณหภูมิลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง
วันนี้ถ้าเกิดจากการคาดการณ์ก็พบว่าจะเป็นวันที่อุณหภูมินั้นจะลดต่ำที่สุด
หลังจากนี้จะค่อยอุ่นขึ้นเล็กน้อย
สภาพอากาศภาพรวมเมืองไทยนั้นจะเป็นอย่างไร
คุณผู้ชมครับภาพแรกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรา
ณขณะนี้เองสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่ามีการกระจายตัวของกลุ่มฝนหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ตอนบนแถวบริเวณจังหวัดลำปางพระนครศรีอยุธยานะครับสระบุรี
ตอนล่างแถวบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชชุมพรพัทธลุงสงขลา

หลังจากนี้เป็นต้นไปอย่างที่บอกนะครับว่า
หลายจุดหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะต้องเผชิญกับฝนตกหนัก
ลมกระโชคแรงรวมไปถึงอาจจะมีลูกเห็บเกิดขึ้นด้วย
ปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ส่งผลต่อการแปรปวนดังกล่าวเกิดจากอะไร

แต่ก่อนอื่นเรามาดูปัจจัยเรื่องความหนาวเย็นกับเมืองไทยกันก่อนนะครับ
ที่ทราบกันดีนะครับว่าสิ่งที่ทำให้เมืองไทยของเรานั้นได้
เชิญกับความหนาวเย็นในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานี้นั้น
เนื่องมาจากอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีนนะครับ
มีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
แล้วก็ไล่ยาวต่อมานะครับจนถึงบริเวณทางตอนกลางของประเทศในวันนี้
ซึ่งจากการคาดการณ์ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณพื้นที่สีน้ำเงิน
นี่คือบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงที่มีการแผลลงมาปกคลุมเมืองไทยของเราในวันนี้ครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะค่อยถอยร่นกลับไปอย่างต่อเนื่อง
วันพุธนั้นจะไปอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก่อนที่วันพฤหัสบดีจะค่อยออกจากประเทศไทยของเราไป
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันพฤหัสบดีเป็นต้นไป
อากาศก็จะค่อยอุ่นขึ้นแล้วก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
อุณหภูมิในวันนี้ภาพรวมเป็นอย่างไร

เพราะว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ

ก็คืออุณหภูมินั้นต่ำกว่า สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียต
มีจุดไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตในบริเวณที่ตอนบนก่อนนะครับ
ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบอุณหภูมิกันนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ปัจจัยที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อความแปรปวนลักษณะอากาศกัน
ก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่านะครับ
เป็นคลื่นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงครับ
ที่เคลื่อนที่ในระดับสูงแล้วก็เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและรุนแรงครับ
สามารถที่จะเหนียวนำเอาความชื้นจากภาคพื้นเนี่ยนะครับ
ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆ

นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
มีโอกาสที่จะเกิดฝนในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
และที่สำคัญครับถ้าหากความชื้นเพียงพอก็อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้

บริเวณที่มีสีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับ
อุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียต
สังเกตว่าเช้าวันนี้ปกกลุ่มเป็นวงกว้างนะครับ
ในพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง

ส่วนพื้นที่ภาคกลางตอนกลางจนถึงตอนล่างนั้นเป็นพื้นที่สีเขียวคืออากาศเย็นนะครับ
อุณหภูมิระหว่าง สิบห้าจุดเก้า ไปจนถึง ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียส
ต่ำสุดวันนี้ในภาคพื้นอยู่ที่ประมาณเก้าองศาเซลเซียต
บริเวณทางตอนบนของพื้นที่ภาคเหนือ
ในขณะที่บริเวณตอนกลางนั้นต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ
คำนวณต่อไปนะครับในช่วงกลางวันพบว่า
หลายพื้นที่นะครับยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวอยู่
เฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเกือบทั้งภาคเลยทีเดียว
ภาคอีสานตอนบนส่วนตอนกลางเริ่มอุ่นขึ้นมาบ้าง
อุณหภูมิสูงสุดวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียตเท่านั้น
คำนวณต่อไปนะครับเช้าวันพรุ่งนี้จะอุ่นขึ้นกว่าเดิมประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ต่ำสุดยังอยู่ที่ประมาณเก้าองศาเซลเซียสสิบองศาเซลเซียต
แต่ว่าบริเวณตอนกลางก็จะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ สิบเจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียต
กลางวันครับเช่นเดียวกันก็จะอุ่นขึ้นนะครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียต
หลังจากนั้นก็จะกลับมาเย็นมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้า
นะครับนี่คือภาพรวมสภาพอากาศนั่นก็หมายความว่าวันสองวันนี้สภาพอากาศยังทรง
เรายังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นแบบนี้ต่อไปนะครับ
ทีนี้ครับนี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่า
สังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ลงมาพาดผ่านในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่จะหอบเอากลุ่มฝนกลุ่มใหญ่มาปกคลุมเมืองไทยของเรา
จุดไหนจะได้รับอิทธิพลจากกระแสลมดังกล่าวนี้บ้างเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือการคำนวณสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรานะครับ
สีน้ำเงินสีเขียวนี่คือกลุ่มฝนสังเกตว่าเริ่มมีการกระจายตัวเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ช่วงสายวันนี้เน้นนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
หลังจากนั้นครับช่วงบ่ายครับค่อยจางหายไปแต่ว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ
ช่วงเย็นมาแล้วนะครับในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางนะครับ
เริ่มเข้ามาจากฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็จะค่อยเคลื่อนที่ปกกลุ่มอย่างต่อเนื่อง
หลายจุดหลายพื้นที่ช่วงกลางดึกนะครับไปอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
สังเกตว่ามีหลายพื้นที่ละทีเดียวที่มีพื้นที่สีเหลืองก็คือ
เหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับอาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้น
ลมกระโชคแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกได้ในวันนี้นะครับ
ในขณะที่สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
แต่เนื่องจากว่าลมหนาวมาแรงนะครับจึงทำให้กระแสลมดังกล่าวนั้น
ไปปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างซะส่วนใหญ่
ดังนั้นฝนที่ตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจะสังเกตว่าฝนตกหนักเลยทีเดียว
แล้วก็จะตกแบบนี้เกือบตลอดทั้งวันนะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ที่ต้องจับตามองแล้วก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
จากเรื่องของฝนแล้วคลื่นลมถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับ
ในขณะที่ทั่วทุกพื้นที่นะครับในเพื่อนบ้านของเราตอนนี้เนี่ยนะครับก็เผชิญอากาศหนาวเย็นเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่คือภาพรวมอุณหภูมิในแถบเอเชียทั้งหมดนะครับ
สีเหลืองครับคือบริเวณที่มีอุณหภูมิหนาวถึงหนาวจัดนะครับอุณหภูมิต่ำกว่าลบยี่สิบองศาเป็นต้นไปนะครับปกคลุมเป็นวงกว้างเลยทีเดียว
นี่คือฮ่องกงนะครับ สี่ องศาเซลเซียสเมืองไทยของเราครับต่ำสุด เก้า องศาเซลเซียสในวันนี้อุณหภูมิภาคพื้นนะครับ
ในขณะที่หลายพื้นที่นะครับก็เริ่มมีรายงานการเกิดหิมะเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแถบบ้านเรานั้นจุดไหนมีหิมะตกบ้าง
สีขาวคือหิมะนะครับนี่นะครับหิมะตกนะครับบริเวณทางตอนล่างของจีนตอนบนของประเทศเมียนมานะครับตอนบนของบังกลาเทศเนปาลนะครับไปอยู่ไปต่อที่บริเวณทางตอนบนของเอเชียกันบ้างนะครับ
ญี่ปุ่นเกาหลีตกแล้วนะครับรัสเซียตกแล้ว ในขณะที่ฝั่งยุโรปครับมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวที่ตอนนี้หิมะเริ่มหนาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น รอยต่อระหว่างตุรกีอิหร่านนะครับเบลารุสฟินแลนด์สวีเดน รอยต่อระหว่างคาซัคสถาน รวมไปถึงรัสเซียนะครับพื้นที่เหล่านี้คือบริเวณที่มีหิมะตกค่อนข้างเยอะ